คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากรณีครูแพะหรือว่าครูจอมทรัพย์กันหน่อยนะคะ
ทางกระทรวงยุติธรรมค่ะได้นำรถของครูจอมทรัพย์ไปตรวจสอบที่กรมการขนส่งทางบก
เป็นการตรวจสอบครั้งที่สองนะคะใช้เวลาอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าค่ะ
เบื้องต้นไม่พบร่องรอยการดัดแปลงสภาพ
จากกรณีนางจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรอดีตครูโรงเรียนในอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร
ยื่นเรื่องขอรื้อฟื้นคดีขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต
ซึ่งศาลฎีกาพิพากษาจำคุก สาม ปี สอง เดือน และได้รับพระราชทานอภัยโทษออกจากเรือนจำเมื่อปี สองพัน
ต่อมาศาลอุทธรภาคสี่ให้ศาลจังหวัดนครพนมรื้อฟื้นคดีขึ้นมานะคะ
ไปตรวจสอบสภาพเป็นการตรวจสอบครั้งที่สองแล้วนะคะที่
ทางบกเขตจตุจักรหลังจากตรวจยึดมา
แบบนี้ค่ะจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเลขเครื่องยนต์และเลขตัวถังรถ
ตรงกับเลขที่จดทะเบียนไว้ สภาพรถยังปกติไม่มีร่องรอยการดัดแปลง
สติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่บริเวณเครื่องยนต์ก็ยังอยู่ครบถ้วน
ส่วนร่องรอยการเฉียวชนคงไม่สามารถตรวจสอบได้เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะ
สำหรับผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ทุกชิ้นเนี่ยจะถูกส่งให้ศาลจังหวัดนครพนม
พิจารณาในกระบวนการรื้อฟื้นคดีอาญาของนางจอมทรัพย์
ซึ่งศาลนัดสืบพยานปากสำคัญระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ